คุณผู้ชมคะแฟนคลับนุ๊กปายนี่น่ารักน่ารักจริงนะคะ
พอเราทักทายไปเนี่ยส่งรูปหัวใจโอ้โหเขียวเหลืองมาเต็มไปหมด

คุณนุ๊กศรีราชานะคะทักทายกันค่ะ
คุณพรณภาก็เป็นเอฟซีคุณนุ๊กปายนะคะ
คอปเตอร์ดูข่าวน้องพีพีเมื่อสักครู่บอกว่าส่งกำลังใจให้น้องพีพีนะคะ
รวมไปถึงพี่น้องสมายบอกว่าพีพีน่ารักมากด้วยนะคะ
ขอบคุณทุกท่านด้วยนะคะที่พูดคุยกันเข้ามานะคะ

ไม่ใช่แม่แจ๊กกะรีนนะจ๊ะแม่ฮายอาภาพรค่ะ
ไม่ได้หมายถึงแบบว่าเป็นรุ่นใหญ่เท่านั้นคุณผู้ชมค่ะ
แต่สำหรับน้องๆศิลปินแม่ฮายที่เรียกสนิทเนี่ยนะรู้สึกว่าคุณฮายอ
เหมือนแบบแม่ทุกสถาบันเลยก็ว่างั้นนะคะ ไล่เรียงสิ่งที่แม่ดูแลน้องๆดีกว่า ไม่ว่าจะเป็นการลากไปทำบุญเอ่ย การหางานให้เอ่ย ค่ะ อืม

เอาจริงเรื่องเงินมันไม่ได้แบบว่าเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอก
แต่สิ่งที่ได้คือความสุขไง
เขามีงานทำด้วยไปฟังแม่ฮายค่ะ

มันบอกว่าอะไรเนี่ยแม่ไม่เคยทำบุญเยอะขนาดนี้เลย

ใช พี่ เกดก็คือพวกนี้ลากไป พี่เกด่ อืมอืม

ประคองอุ้มพาเดินอย่างนี้ตลอด

แม่ทำตรงนี้แม่ไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยเลยนะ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

เป็นกัลยาณมิตรคุณผู้ชม ค่ะ นอกจากแก๊งน้องๆนะที่รักแม่ ฮายสุดหัวใจแล้ว แม่ บอกว่ายังมีอีกแก๊งหนึ่งที่รักแม่มากๆเหมือนกัน นั่นก็คือแม่ค้าแผ เออ รักมากค่ะ อืมค่ะ
แม่เขาไลฟ์จุดทูปเห็นตัวเลขนะพอจบไลฟ์ปั๊บนะแม่ค้าสายตรงมาเลย

กริ้งกระซิบว่าแม่จ๋าแม่จ๋า
เลขของแม่เมื่อตะเกียแผงของหนูก็มีนะ

แม่บอกว่าเห็นทุกงวดนะถูกแบบนี้

ไม่ใช่ว่าจะถูกกันง่ายนะจ๊ะนอกจากความกล้าลงทุนแบบซื้อหลายใบ
ซื้อเป็นสิบยี่สิบใบ ตอนนั้นน่ะ เอออีกหนึ่งเคล็ดลับที่สำคัญคือการดอกจันเอาไว้เลย
ตรงนี้ห้ามลืมเด็ดขาด คือการดูแลเจ้าที่และพระประจำบ้าน ค่ะ
อันนี้สำคัญซึ่งปีนี้ค่ะเจ้าที่ทำงานหนักมากเลย
เพราะว่าแม่ถูกตลอด เข้าหลายง้ วดเออ โอ นี่ไง
หลังจากดูแลเจ้าที่แล้วต้องหมั่นเปลี่ยนน้ำพระทุกวัน
สาธุค่ะรวมไปถึงกรวดน้ำให้กับเจ้ากรรมนายเวร
และสัมภเวษีด้วยพี่แจ๊คเมื่อวันก่อนได้รับหรือยัง
โอ้ ไม่น่าจะถึง น่าจะถึงท่านอื่นเนอะ อ๋อโอเคแหมเห็นฟังอ่านซะเพลินเลย
เออนะคะปิดท้ายด้วยการทำบุญกับพระประจำบ้าน
คืออะไรอะคุณยายกิมเล้งคุณแม่ของแม่ฮายนั่นเอง
ครบทุกขั้นตอนแบบนี้แม่ฮายบอกว่าโชคลาภมันจะวิ่งมาหาเธอเอง
ตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้บอกเลยรับทรัพย์ไปเท่าไหร่แล้ว

กำไรอะ น่าจะได้มากกว่าปีที่แล้วนะ เออ
พ่อถูกเยอะกว่าปีที่แล้วเพราะแม่เล่นเยอะกว่าปีที่แล้ว เออ อืม
ว่ะ ก็ ก็ก็ก็เห็นแล้วว่าเอาแค่สิบเดือนนี้มันก็มัน เห็น
ก็เห็นแล้วว่าได้ได้ได้เท่า
กันให้คนอื่นรู้บ้าง เออมันเหมือนอยู่ในลำคอมีอะไรอะ

แม่ก็นั่งนับอยู่คือกี่หลักว่าเจ็ดหลัก

แต่แม่พอมาคิดคำนวณแล้วเดี๋ยวภาษีเข้า
เอาเจ็ดดีกว่าเพราะว่าแม่คือแบบว่า

พูดมาเคลียร์เลขเจ็ดหลักนี่คือเจ็ดเป็นล้านนะ

แต่ก็ตามจำนวนคุณแม่อย่างที่คุณแม่บอกนั่นแหละค่ะ